โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับการชักเกร็ง

เรื่องชักเกร็งเรื่องของโรคประจำตัวหอบ
หืดจริงแบบนี้เขาก็ไม่ได้อยากให้ขับรถอยู่แล้วนะ
แล้วคุณผู้ชมมันจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ระหว่างที่เขาบอกว่าเป็นช่างรับเหมาซ่อมบ้าน
ขับรถจะพาทีมงานนี่แหละค่ะก็จะไปทำงาน
ระหว่างทางมันมีเสียงอื้อมาก่อน

ใช่แล้วก็เกิดเหตุแบบนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ทีมงานนี่อีกทีหนึ่ง

เกาะกลางเสร็จข้ามไปแล้วไปตกอีกฝั่งหนึ่ง
ตรงนั้นมีมอเตอร์ไซค์มาด้วยนะคะ
โอ้โห เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมตายหนึ่ง
มีหลายคลิปหลายกล้องนะหลายมุมด้วยนะฮะ นี่นี่นี่ลองดูอ่านี่แหละค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนแปดโมงครึ่งเมื่อเช้านะเช้าเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ที่ไหนเป็นถนนเศรษฐกิจหนึ่งค่ะเขาบอกว่าอยู่ตรงกระทุ่มแบนที่สมุทรสาครนะคะรถเก๋งคันสีดำคันนี้มีนายวิเชียรจันลาอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นคนขับค่ะเขากำลังพาทีม
คนจะไปซ่อมหลังคาบ้านทำงานเกี่ยวกับพวกรับเหมาก่อสร้างนะคะ
จะไปในซอยคลองแคร์มาถึงจุดเกิดเหตุอยู่ดีดี
เขาบอกว่าคนที่มาด้วยกันในรถได้ยินเสียงอืออืออือเหมือนในลำคออะ
เสียงของคนขับหลังจากนั้นชักเกร็งแล้วควบคุมรถไม่ได้
รถมันก็เลยเสียหลักเหมือนในคลิปแล้วพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
ไปชนกับมอเตอร์ไซค์ฝั่งตรงข้ามอีกสองคันค่ะ มีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน
คนขี่นะคะคันนี้ขาขาดเลยนะคุณผู้ชมและเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
ส่วนมอเตอร์ไซค์อีกคันนะคะคนขี่เสียชีวิตค่ะสอบถามคนที่นั่งมาด้วยกันกับรถเก๋งคันนี้
เขาบอกแบบนี้ว่า คนขับนะคะกำลังพาทุกคนไปซ่อมหลังคาบ้านอย่างที่บอก
แล้วนั่งคุยกันตามปกติอยู่ในรถเรื่อยมาไม่มีอะไรก็คุยกันเรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้
มาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏอยู่ดีๆคนในรถได้ยินเสียงคนขับส่งเสียงอื้อยาวยาวยาว
เหมือนเสียงในลำคอ ในลำคอเออทุกคนตอนนั้นตกใจนะก็งง
หลังจากนั้นแป๊บเดียวคนขับตัวแข็งเกร็งคล้ายกับคนมีอาการชักเกร็งค่ะ
แล้วคิดว่าพอเขามีอาการชักเกร็งกับคุณบุ๊คคุณผู้ชมเขาคงเหยียบคันเร่ง
แล้วคันเร่งมันก็ค้างไปเลยไงพอมันค้างยาวรถมันก็เสียหลักแล้วพุ่งข้ามเกาะกลาง
ไปชนกับเสาไฟฟ้าบนเกาะกลางก่อนจะไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอีกสองคันนะคะ
แล้วคนที่อยู่ข้างๆก็บอกนั่งมาข้างๆตอนนั้นมันทำอะไรไม่ทันแล้ว ครับ
จะดึงเบรกมือก็ไม่ทันทุกคนตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนอาการที่เกิดขึ้นกับคนขับยังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ปกติเขาบอกเขาไม่เคยเห็นว่าคนขับคนนี้มีโรคประจำตัว
แต่ตอนเช้าก่อนที่จะออกมาทำงานกันเห็นตัวคนขับเหมือนกินยาบางอย่างแต่คนที่มาด้วยเนี่ย
ทีมงานเขาบอกเขาไม่รู้นะว่ากินยาอะไร ครับ
ตำรวจตอนนี้เก็บรวบรวมหลักฐานนะคะเดี๋ยวต้องสอบพยานที่เกิดเหตุแล้วก็จะเรียกคนขับรถเก๋งมาสอบปากคำ
เอาเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยแหละค่ะก็ต้องดูว่าเป็นหลักฐานในการประกอบการดำเนินคดีนะคะ